ภาพหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะคะ
เป็นภาพน่ายินดีก็เป็นการวิวานะคะ
ฮือฮาทอมดี้วิวาหวานชื่น แม่เจ้าสาวให้เรือนหอ สิบสี่ ล้านนะคะ โอ้โฮ
ฮือฮาสาวธอมหอบสินสอดเงินสด สอง ล้านบาท
พร้อมทองรูปภัณฑ์หนัก สามสิบ บาท แล้วก็แหวนเพชรอีกหนึ่งวง
เข้าพิธีวิวาสาวดี้ลูกเจ้าของธุรกิจรับซื้อของเก่า
ในอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีนะคะ
เห็นไหมความรักไม่มีพรมแดนจริงๆ ก็ขึ้นเป็นภาพหน้าหนึ่งณ ตอนนี้นะคะ ค่ะ โอ้โหเมื่อกี้ข่าวสาวประเภทสองแล้ว สาวทอมนี่เขาเรียกสาวประเภทสามไหม สาว หล่อ ดีกว่าโอ้โหใจปั้มเลยนะเนี่ย ครับ สาวหล่อแล้ว กัน เรียกว่าเป็นสาวหล่อ นะคะ ใช ใช่ ค่ะเขา รักกันจริงนะคะ คู่นี้ไปดูบรรยากาศการ แล้วเป็นเรื่องราวข่ องความหลากหลายทางเพศนะ อืม ครับฮะ
แห่ขันหมากกันดีกว่านะคะ นี่แหละเป็นการแห่ขันหมากอย่างสนุกสนานของเจ้าบ่าวนะคะ นางสาวชลาลัยสุมงคลวัฒนาหรือว่าคุณแอม อายุ สามสิบสาม ปี ก็ยกขบวนนี่แหละครึกครื้นเฮฮากันไปยังบ้าน
สาวนะคะ นางสาวสาวนีวงเสถียรหรือว่าน้องจ๊ะเอ๋อายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ ก็อยู่ที่หมู่
บ้านนรารม ซอยกังวลกิจ หนึ่ง ตำบลบ้านบึง จังหวัดชลบุรีนะคะ ระยะทางการแห่ขันหมาก หนึ่ง กิโลเมตร
พอถึงบ้านเจ้าสาวก็มีประตูเงินประตูทองกั้นตามประเพณีแบบโบราณรวมกว่าร้อยประตูนะคะ
โหไม่อยากจะคิดว่าต้องเสียค่าผ่านด่านเท่าไหร่ด้วยนะคะพอ
เข้าไปในบ้านเจ้าสาวเนี่ยทางฝ่ายเจ้าสาวก็มีพิธีจัดวางสินสอดทองมั่นนะคะได้แก่เงินสดสองล้านบาท
ทองคำแท่งแท่งละ ห้า บาทจำนวน หก แท่ง รวมกันแล้วก็เหนาะๆ สามสิบ บาทนะคะ
แหวนเพชรหนึ่งวงแล้วก็มีการสวมแหวนแทนใจให้กันและกัน
นอกจากนี้ก็ยังมีเรือนหอด้วยราคา สิบสี่ ล้านบาทค่ะกำลังปลูกอยู่ที่อำเภอเมืองชลบุรี
ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ซึ่งสาวหล่อก็บอกว่าคบกันมากับน้องจ้าเอ๋เนี่ยคบมาประมาณ สอง ปี
พบรักกันในที่ทำงานจนมาถึงวันนี้มีพิธีวิวาห์ค่ะ

ชอบเขาที่เขาเป็นคนเก่งครับ ไปเจอกันที่ห้างครับ
ที่ห้างแมคโคร แมคโครชลบุรีครับ แมคโครชลบุรี
ปีสองปีกว่าครับ

ก็ เขาเป็นคน

เป็นคนที่แบบมีความ อะไรอะ
กล้ากล้าค่ะกล้าแล้วก็ใช่
การเอาใจชนะทุกอย่างได้ หวานชื่นนะคะ

ขอความรักแล้วก็ไปขอแต่งงานอยู่หลายครั้งแล้วนะคะ
ฝ่ายคุณพ่อคุณแม่สุดท้ายก็ใจอ่อนยอมยกให้
ก็เลยได้มีวันนี้ค่ะ นี่ไงความกล้า
ใช่ ถูกไม่แคร์ด้วย นี่แหละกล้าจริง
ใครจะว่าเป็นผู้หญิงเป็นเพศเดียวกันแต่งงานกันรักเพศเดียวกัน
เพราะนี่เป็นเรื่องราวของเราสองคนเท่านั้นที่ตัดสินใจ
เชื่อว่าจะครองรักกันยาวนานถึงแก่เท่าเลยทีเดียวนะคะ
ซึ่งหลังเสร็จพิธีสำคัญเนี่ยเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ได้เชิญแขกผู้มีเกียรติร่วมรับประทานอาหารโต๊ะจีนทั้งหมด แปดสิบ ตัวด้วย
เพื่อนเจ้าสาวดูมันกว่าเจ้าสาวอีก นั่นน่ะดิฮะ
ตัดสินใจกันสองคน แต่มันกันเป็นพันคนนะฮะท่าทาง
เพลงที่เอามาสู่ขอเดินสู่ขอนี่ตื๊ดมากจริง

แล้วเขาก็บอกว่าเจ้าบ่าวเป็นคนที่ขยันนะครับทำมาหากินและออกจากงานมาช่วยกันทำธุรกิจครอบครัวของตนที่เปิดกิจการรับซื้อของเก่าไปรีไซเคิล
เราจะตามไปดูอีกไหม เออนะ
คนทั้งคู่ไง ความรักนะคะ ยินดีกับทั้งคู่ด้วยความรักไม่มีพรมแดนจริง ๆ นะคะ ใช่ครับ